อาศัยอยู่กับหลวงตาที่วัดในจังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
แต่เกิดน้อยใจหลวงตาเพราะว่าโดนหลวงตาลงโทษทำโทษบ่อยตีบ่อย
ก็เลยน้อยใจหนีกลับบ้านไปหาแม่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
ระหว่างทางน้องปั่นจักรยานไปคนเดียวนะคะคุณผู้ชม
ถ้าระยะทางจากเพชรบูรณ์ไปสระบุรีเนี่ยก็ประมาณสองร้อยสามสิบเก้ากิโลเมตร
ถ้าหากขับรถนะคะคุณทัศนัยคุณมนฤดีจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
แต่คุณคิดดูเด็กปั่นจักรยานเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่

น้องคนนี้ปั่นออกมาจากวัดได้ประมาณสักหกสิบกิโลเมตรนะคะ
มาเจอกับพลเมืองดีใกล้เหมือนกันนะ

มาเจอกับพลเมืองดีค่ะน้อง

ผู้ที่พบเห็นเหตุการณ์ก็เลยอะ
ชวนน้องมาดื่มน้ำทานข้าวหน่อย

ไปเจอเด็กชายอายุสิบขวบคือน้องเอ็ม
นามสมมุตินะคะกำลังปั่นจักรยาน
อยู่ริมถนนใกล้กับปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง

ก็เลยไปถามน้องไปชวนน้องคุย
แล้วก็โพสต์ภาพนี้ลงเฟซบุ๊ก

ผู้ที่เห็นน้องคนนี้คือคุณอนุรักษ

พอน้องเขาบอกว่าจะไปหาแม่ที่สระบุรีครับ

ซื้อข้าวซื้อน้ำให้น้องกินแล้วชวนคุย
ระหว่างกินเนี่ยนะก็เลยทราบว่าน้องเนี่ย

หลายครั้ง แล้วก็ยังโดนไล่ออกจากวัดด้วย

เลยตั้งใจจะปั่นจักรยานไปหาแม่
บอกว่าไม่อยากจะอยู่วัดแล้วค่ะ
แต่การที่เด็กปั่นจักรยานไปคนเดียวกลางค่ำกลางคืนแบบนี้มันอันตราย

ก็เลยประสานกู้ภัยเพื่อส่งตัวน้องกลับวัด
แล้วก็โทรประสานแม่ของน้องเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง
แม่ของน้องรับทราบแล้วก็รับปากด้วยว่า
จะมารับน้องเอ็มในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้
ส่วนทางหลวงตาเองก็มีเจ้าหน้าที่ไปพูดคุยนะคะ
บอกว่าหลวงตายังไงก็ขอให้ลดโทษในการทำโทษเด็กให้น้อยลงหน่อย

น้องเอ็มก็เลยยอมกลับที่จะไปอยู่วัดตามเดิม ครับ
ก็เล่าสู่กันฟังนะคะ
เพราะว่าเรื่องราวของเด็กแบบนี้ก็มีอีกเยอะ